ยังคงอยู่ที่เรื่องของการเมาเหล้ากันนะคะไปดูที่ระยองค่ะ
เป็นคนขับรถกับเด็กรถนั่งกินเหล้ากันอยู่หลังรถนะ
นั่งกินกันอยู่หลายคนลากกันตั้งแต่เช้าไปจนถึงบ่ายเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอเมาได้ที่ทะเลาะกันเรื่องค่าเหล้า
ใครจะจ่ายจะจ่ายยังไงแบบไหนเกิดบันดาลโทษะกันขึ้นมา
เด็กรถคว้ามีดทำครัวแถวนั้นแทงคนขับรถเสียชีวิตไส้ทะลักเลยนะคะ

คนที่ล้มลงไปก็คือคนรถที่ถูกคนขับรถที่ถูกแทงอะค่ะ
เกิดขึ้นที่ลานจอดรถด้านหลังของบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด
พัฒนาถนนสุขุมวิทตำบลเนินพระในอำเภอเมืองระยองนะคะ ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจกับแพทย์ก็เข้าตรวจสอบเลย ที่เกิดเหตุพบศพของนายธวัชชัยพรหมพินิจวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสกลนครค่ะ นอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางลานจอด
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็สภาพเนี่ยลำไส้ทะลักออกมาด้วยนะคะ
มีรอยเลือดถูกลากยาวเป็นระยะทางสิบเมตร
กล้องวงจรปิดภายในบริษัทก็จับภาพขณะเกาะเหตุไว้ได้
สอบสวนดูก็รู้ว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนขับรถมือสองสายหนองคายระยอง
ก็นั่งกินข้าวดื่มเหล้ากับเด็กรถที่หลังรถบัสรวมสี่คน

จนกระทั่งบ่ายสองโมงก็เหลือผู้ตาย

กับนายพรเทวาเนาเพชรวัยห้าสิบเอ็ดปี
เด็กรถวิ่งสายหนองคายขอนแก่นฉายากระมัง
แล้วก็นายสุรศักดิ์มาตรังศรีวัยสามสิบห้าปี
เด็กรถอีกคนนึงเหลือกันอยู่สามคน
นายพรเทวาหรือว่ากาลมังเนี่ยทะเลาะกับนายธวัชชัยค่ะ
โดยต่อว่าว่าเนี่ยเป็นคนขับรถเนี่ยแต่มานั่งกินฟรีไม่ออกเงินค่าเหล้าได้ยังไง

นายสุรศักดิ์ที่นั่งร่วมวงอยู่ด้วยก็พยายามจะห้ามปรามแล้ว
แต่อยู่อยู่ นายพรเทวาหรือว่ากระมังเนี่ยนะคะ
คว้ามีดทำครัวมาอยู่ในมือแล้วนะ
พูดจาท้าทายบอกแทงเลยสิกล้ามากก็แทงเลย
นายพรเทวาก็แทงจริงแทงไปทีเดียวล้มลงนอนขาดใจตายเลยค่ะ
ส่วนนายพรเทวานะคะหลังจากแทงเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามีดเนี่ยปักเข้าไปที่กำแพงด้านในแล้วก็ปีนกำแพงหลบหนี
หลังเกิดเหตุตำรวจติดตามไปจับตัวได้ที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สี่ร้อย เมตร
ซึ่งนายพรเทวาเนี่ยเดินสะพายกระเป๋าเป้สีดำอาการยังมืนเมาอยู่เลยค่ะ
ประกอบกับเขาดื่มเหล้าจนเมาแล้วด้วยบันดาลโทษะด้วยก็เลยก่อเหตุแบบนั้นไป
ตำรวจก็เลยคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ก็แค่เถียงกันว่าใครจะจ่ายค่าเหล้าอะนะ นะครับสุดท้ายเหล้าเข้าปากไปมันก็เนี่ยฮะคนเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับอืม